แต่ว่าถ้าที่ไหนมันร้อนมันแรงมันก็ต้องทำพิธีกันหน่อยดีไหม
เพื่อความเชื่อนะ เขาบอกว่าจะหน้าฝนแล้วทำไมยังแรงอยู่เลย
มันยังคงแบบอากาศร้อนแรงอยู่มันก็กินระยะเวลากว่าฝนจะตกลงมาเนี่ย
มันก็ต้องทำพิธีช่วยที่จังหวัดตากเขาทำพิธีขอฝนยังไงไปดูค่ะ
ไปค่ะที่อำเภอพบพระจังหวัดตากนะคะ
ที่นี่ถือว่าเป็นดินแดนแห่งการเพาะปลูกของชาวจังหวัดตากก็ว่าได้นะ ครับ
แต่แหมพูดถึงฝนฟ้ามันก็ไม่ค่อยเป็นใจไง
ทำให้การเพาะปลูกไม่ค่อยสู้ดีฝนมันก่อนแรงวิกฤตน้ำแห้งขอดก็เลยมาเยือน
ชาวบ้านก็เลยบอกว่าปล่อยไว้แบบนี้ไม่ได้แล้วนะจ๊ะคุณ

นี่ค่ะคุณดูสิ่งนี้ที่น้องเขาถืออยู่

นี่คือสิ่งสำคัญที่ขาดไม่ได้ในพิธีนี้ตุ๊กตา
ค่ะ ตุ๊กตาแมวเขาออก
เชิญมาค่ะต้องมีคนเชิญแมวมา
ปกติทั่วไปที่คุณผู้ชมเคยเห็นเคยศึกษาเคยรู้เนี่ย
การแห่แห่นางแมวขอฝน

แล้วที่แปลกยิ่งกว่าก็คือเอาน้องใส่เข้าไปในสุ่มด้วยแบบนี้
โอ้เป็นห่วงน้องเขาจังเลย
ไปอยู่ในสุ่มแล้วก็ชาวบ้านก็ลดน้ำลดน้ำ

ตัวแทนอากาศมันร้อน

ใช่ก็ถือว่าเป็นความเชื่อเป็นประเพณีของชาวบ้าน
ประยุกต์มาตามยุคตามสมัย
แล้วก็ถือว่าเป็นความสนุกสนานของคนในชุมชนด้วย
พอเขาแห่กันจากต้นหมู่บ้านมาท้ายหมู่บ้านไปจนถึงวัดเนี่ยนะคะ
ก็ต้องให้พระภิกษุเนี่ยทำการสวดมนต์เพื่อเป็นการเรียกฝนชาวบ้านเอง
ก็เนี่ยค่ะมาร่วมจิตร่วมใจกัน
ขอพรให้หมู่บ้านเนี่ยมีฝนตกต้องตามฤดูกาลกลับมาอุดมสมบูรณ์
ผลทางการเกษตรก็จะได้งอกงามดังเดิมนะ

ใช่แหมมันก็ไม่ค่อยจะมีที่ไหนเหมือน
อย่างที่บอกแต่ละพื้นที่ก็แตกต่างกันไป
ที่เอาตุ๊กตาแมวมาอาจจะเพราะว่าแมวตัวจริง

หรือไม่ก็สงสารมันแมว

ก็ประยุกต์กันไปตามสถานการณ์นะคะ
ที่ฉันรู้นะที่จังหวัดนี้เขาค่อนข้างร้อน

คือถ้าซักผ้าเสร็จแล้วเอาไปทำอะไรล่ะ
เอาไปตาก มันจะได้แห้ง พอตากมันก็แห้ง มันก็แรง

อย่างนี้อย่างนี้แสดงว่าไม่เกี่ยวจังหวัดหนึ่งในภาคอีสานก็จะไม่มีวันแห้งแรง
จังหวัดอะไร ทำไม สุรินทร์ ฝนมันริน ริน